ไลน์มาหน้าจอบอกว่าจังหวัดชลบุรีเนี่ยฝนไม่ตกเลย
เออแสดงว่ามีหลายจังหวัดที่ฝนเนี่ยยังไม่ตกลงมา
ใช่ค่ะแต่ว่าก็มีหลายจังหวัดเหมือนกันที่ฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่อง
จนทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันพาไปดูกันหน่อยนะคะ

คือที่แม่ห้องศรเนี่ยเป็นน้ำป่าเนี่ยไหลหลากมา
ผสมกับฝนที่ตกอย่างต่อเนื่องที่หมู่บ้านกุ่งไม้สัก
ก็ทำให้เด็กหญิงวัยแปดขวบศูนย์หาย
เจ้าหน้าที่ตอนนี้กำลังเร่งค้นหาอยู่นะคะ

ในพื้นที่อำเภอปางมะผ้าอำเภอเมืองจังหวัดแม่ห้องศร
เกิดเหตุฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่อง
โดยเฉพาะในเขตอำเภอปางหมู ตำบลปางหมูนะคะอำเภอเมือง
น้ำจากห้วยแม่ชะงาเนี่ยทะลักเข้าท่วมพืชผลทางการเกษตรของชาวบ้าน
ในหมู่บ้านกุงไม้สักเป็นรอบที่สองแล้ว
ตั้งแต่บริเวณสะพานซูตองเป้วัดสวนธรรมภูสมะ
ลงมาถึงสะพานหน้ากองร้อยทหารราบที่เจ็ดหนึ่งหนึ่ง
ฐานปฏิบัติการกุงไม้สักขณะที่แม่น้ำปายรวมถึงลำห้วย
น้ำสอยก็เอ่อล้นเข้าท่วมบ้านศพสอย บ้านในสอยแล้วก็บ้านไม้สเป
ทำให้พืชผลทางการเกษตรเสียหายรวมไปกว่าสามร้อยไร่นะคะ
นอกจากนี้ชาวบ้านก็ไปแจ้งความเอาไว้ที่สภ.ปางมะผ้าด้วย
เพราะว่าเด็กหญิงธนพรแย้มสวนอายุแปดขวบเนี่ยน้องหายออกไปจากบ้าน
พร้อมกับสุนัขคู่ใจคือหายไปตั้งแต่ช่วงสายของวันที่ยี่สิบสามสิงหาคมที่ผ่านมา
ทีนี้พอช่วงบ่ายเนี่ยสุนัขเนี่ยกลับบ้านแต่ว่ามาเพียงแค่ตัวเดียว
น้องไม่ได้มาด้วยเบื้องต้นญาติก็ประสานไปยังหน่วยกู้ภัยให้ค้นหาทางน้ำ
เพราะเกรงว่าอาจจะถูกน้ำป่าพัดสูญหายไปเจ้าหน้าที่ประกาศเฝ้าระวังน้ำป่า
น้ำท่วมฉับพลันอย่างใกล้ชิดโดยเฉพาะผู้ที่อาศัยอยู่ใกล้ริมแม่น้ำปาย
ให้เตรียมพร้อมอพยพเนื่องจากว่าแม่น้ำปายบางช่วงเนี่ย
เอ่อล้นฝั่งแล้วในหลายจุดตอนนี้นะคะ อีกหนึ่งจังหวัดที่ต้องระวังกันเหมือนกันคือ
นครพนมค่ะฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องทำให้ระดับน้ำโขงเนี่ย
เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วเลยนะคะล่าสุดระดับน้ำโขงอยู่ที่ประมาณแปดเมตรแล้ว
ห่างจากจุดวิกฤตล้นตลิ่งแค่ห้าเมตรนะคะก็คืออยู่ที่สิบสามเมตรนะคะ
โดยทางจังหวัดนครพนมได้มีการประสานทุกหน่วยงานให้เฝ้าระวังปัญหาน้ำท่วมฉับพลัน
เพราะว่าระดับน้ำโขงเนี่ยมันเพิ่มแล้วก็หนุนลำน้ำสาขาสายหลัก
ทั้งลำน้ำอูนลำน้ำสงครามแล้วก็ลำน้ำก่ำ
ปริมาณสูงขึ้นทุกลำน้ำเลยนะคะ เสี่ยงต่อการเกิดปัญหาเอ่อท่วมพื้นที่การเกษตรแล้วก็บ้านเรือนในพื้นที่ลุ่ม
ด้านชนรับประทานจังหวัดนครพนมก็เร่งพร่องน้ำจากระบบชนรับประทาน
ตามลำน้ำสาขาให้ไหลระบายลงน้ำโขงจะได้รองรับมวลน้ำที่ไหลมาสมทบ
โดยปริมาณอ่างเก็บน้ำห้วยศรีคุณที่รับน้ำมาจากเขาภูพานน้อยเนี่ยปริมาณเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วเลยนะคะ
ตอนนี้มีน้ำประมาณร้อยละเก้าสิบของความจุจนล้นสปิลเวย์แล้วค่ะ
และถ้าฝนยังตกลงมาซ้ำอีกคาดว่าจะส่งผลกระทบ
ทำให้น้ำท่วมขังขยายวงกว้างมากขึ้นแน่แน่ ส่วนที่อำเภอนาแก่นะคะ
มีบ้านเรือนเกือบหนึ่งร้อยหลังคาเรือนแล้วก็พื้นที่การเกษตรหลายร้อยไร่
เกิดน้ำท่วมขังหลังฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องค่ะชาวบ้านเนี่ยเขาก็อบพยพ
สิ่งของขึ้นที่สูงกันแทบไม่ทันเลยชาวบ้านที่ประกอบอาชีพเลี้ยงจิ้งหรีด
รับซื้อแมลงทอดขายคือเขาเก็บย้ายพวกสถานที่
พื้นที่ในการเพาะเลี้ยงจิ้งหรีดไม่ทันค่ะน้ำท่วมหมดเลย
เสียหายไปเกือบหนึ่งตันมูลค่าความเสียหายเนี่ย

ค่ะ พาคุณผู้ชมมาต่อกันที่จังหวัดมุกดาหาร
ตอนนี้ปริมาณน้ำจากแม่น้ำโขงแล้วก็น้ำป่าที่ไหลหลาก
ในเขตเทศบาลเมืองมุกดาหารภายหลังจากที่ฝนตกต่อเนื่องทั้งคืน
เป็นเวลาติดต่อกันสองวันค่ะเจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
เทศบาลเมืองมุกดาหารเขาก็จัดเรือท้องแบน
กระสอบทรายเข้าไปให้ความช่วยเหลือไปขนย้ายสิ่งของ
ไปประกาศเตือนชาวบ้านให้ยกสิ่งของขึ้นเอาไว้บนที่สูงนะคะ
โดยเฉพาะชุมชนค่ายลูกเสือชุมชนร่วมพัฒนาศรีมงคลวัดศรีมงคลเหนือ
ชุมชนบ้านดอนชุมชนเทศบาลเมืองมุกดาหาร
คาดว่าหากปริมาณฝนลดลงสถานการณ์ก็อาจจะเข้าสู่ภาวะปกติภายใน หนึ่งถึงสอง วันนี้นะคะ